ในวันนี้รัฐบาลพม่าได้จัดการประชุมสันติภาพ

เพื่อหวังจะยุติความขัดแย้งที่ยาวนานยืดเยื้อมากว่าครึ่งศตวรรษของพม่าให้ได้ค่ะ
บรรยากาศในการประชุมวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ไปติดตามรายงานจากคุณจอมพลดาวสุโข
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากกรุงเนปิดอร์ประเทศพม่าค่ะ เชิญค่ะ ครับวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งของประเทศพม่านะครับหลังจากที่ข้อตกลงปางหลงซึ่งริเริ่มโดยนายพลองซานนั้นล้มเหลวเมื่อหลายสิบ
ก่อน วันนี้รัฐบาลภายใต้การนำของนางองซานซูจี ในฐานะที่ปรึกษาแห่งรัฐ แล้วก็เป็นลูกสาวของนายพลองซาน พยายามที่จะรื้อฟื้นข้อตกลงนี้ เพื่อสร้างสันติภาพในประเทศพม่าอีกครั้ง ซึ่งวันนี้ในกรุงเน
ปิดอก็มีกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มเดินทางมาที่ นี่นะครับ บางกลุ่มนั้น ลงนามในข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วจบไทยรัฐ นิวส์โชว์แล้วรายการต่อ ไปติดตาม
นี่ก็เป็นภาพที่รัฐบาลภายใต้การนำของนายถิ่นจอประธานาธิบดีพม่า
และนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ
ถ่ายร่วมกับตัวแทนจากกลุ่มชาติพันธุ์ทั่วประเทศ
ในการประชุมสันติภาพแห่งสหภาพ
หรือที่หลายคนบอกนะครับว่าเป็นการประชุมปางหลง
แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งวันนี้เริ่มต้นเป็นวันแรก
โดยนางองซานซูจีกล่าวย้ำบนเวทีการประชุม

ย้ำถึงสันติภาพในพม่านะครับว่าจะเกิดขึ้นได้
ก็ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนจากประชาชนทุกคน
ซึ่งนางซูจีได้ย้ำถึงการสนับสนุนจากคนหนุ่มสาวเป็นหลัก

ผู้บัญชาการทหารสูงสุดบอกกับตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์
โดยยืนยันครับว่ากองทัพพร้อมสนับสนุนกระบวนการสันติภาพ
และขอย้ำให้ทุกฝ่ายยึดหลักสันติภาพ หก ประการ
ซึ่งมีการพูดถึงตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว
ขณะที่นายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติ
พร้อมใช้โอกาสนี้เปิดการประชุมสันติภาพในวันนี้
โดยพูดถึงกรณีชาวมุสลิมโรฮิงญาครับ
โดยแสดงความกังวลต่อกรณีชาวมุสลิมโรฮิงญา
และว่าจะจัดการปัญหาที่ต้นเหตุ

โดยที่ผ่านมาแม้จะมีการข้ามขั้นตอน
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่มีความสำคัญนะครับ
แต่ก็มีความพยายามกลับไปในกระบวนการนั้นอยู่
รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเข้ามา
เขาก็อยากทำอีกอย่างหนึ่ง

ไม่ได้หมายความว่าเราจะข้ามไป
แล้วก็ลืมไว้ขั้นที่สาม
ขั้นที่สามนี่หลังจาก ประชุมนี้เสร็จแล้วก็

แม้จะมีตัวแทนจากกลุ่มชาติพันธุ์แทบทุกกลุ่มเข้าร่วมนะครับ
แต่ก็ยังมี สาม กลุ่มที่ถูกระงับการเข้าร่วมจากภาครัฐบาล
ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีรายงานการปะทะกับกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่อง
สำหรับการประชุมสันติภาพแห่งสหภาพในครั้งนี้
ก็จะมีไปจนถึงวันที่ สี่ กันยายนครับ
โดยนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ก็จะเน้นการพูดคุยในระดับคณะทำงาน
และอาจจะมีการประชุมสันติภาพอีกเป็นระยะหลังจากนี้ครับ
แน่นอนนะครับว่ากระบวนการสร้างสันติภาพของพม่านั้น
คงไม่สามารถลุล่วงได้ภายในชั่วข้ามคืน
แต่ว่าในวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญ
สู่กระบวนการสร้างสันติภาพในพม่าอย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก่อนหน้านี้สหภาพยุโรปแล้วก็องค์การสหประชาชาติ
ก็มาแสดงความยินดีพร้อมทั้งประกาศ
จะให้ความช่วยเหลือพม่าในทุกวิถีทาง
เพื่อก้าวสู่สันติภาพที่แท้จริง
หลังจากที่ช่วงกว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา
พม่าต้องเผชิญกับความขัดแย้งและการสู้รบ
ระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มชาติภัณฑ์ต่างครับ
ผมจอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงเนปิดอร์ประเทศพม่าครับ